วันนี้มีความคืบหน้ากรณีการหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เมื่อช่วงเช้านี้เองค่ะชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำโดยนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรเป็นหัวหน้าชุดน่ะนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคเจ็ดไป
ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเพิ่มเติมไปสามจุดหลักค่ะคุณผู้ชม
จุดแรกก็คือจุดที่ยิงเสือดำ ไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอวิถีเจอกลุ่มของกระสุนปืนที่มีการกระจายอยู่
แต่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นจุดที่ยิงเสือดำจากตรงนี้นะคะ
ส่วนจุดที่สอง จุดที่เสือดำอยู่จากการตรวจสอบพบว่ามีความสัมพันธ์กัน
ซึ่งก็ต้องตรวจสอบวิถีกระสุนที่แท้จริงจากจุดแรกไปจุดที่สองค่ะ
ส่วนจุดที่สาม จุดที่กระสุนไปกระทบกับไม้ เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานยืนยันว่าเป็นรอยกระสุนจริงๆ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นกระสุนปืนชนิดไหน
ส่วนรอยบนหินมีอยู่สองรอยนะคะมีอยู่สองจุด
บนหินเนี่ยไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นรอยอะไร
ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานก็ได้มอบเครื่องตรวจโลหะ
เพื่อตรวจหัวกระสุนให้กับชุดพญาเสือเพื่อค้นหาวัตถุที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีต่อไปค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันเดินทางไปที่จุดพักแคมป์ของนายเปรมชัยและพวก
ไปชี้จุดที่เจอกระดูกขาหลังขวาของเสือดำ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันหารือร่วมกันสำหรับหลักฐานต่างๆที่เจอตรงนี้นะคะ
พลตำรวจรีกฤษณะทรัพย์พ่วงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่า
หลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ยืนยันว่ามากพอค่ะ
มากพอที่จะเป็นพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดคณะของนายเปรมชัยได้
การดำเนินการเข้าร่วมพิสูจน์ในครั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือ
เพื่อให้สำนวนและการบันทึกพยานหลักฐานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ก็จะยึดหลักทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะคะ
รวมทั้งก็เพื่อให้ผลทางสำนวนและการสอบสวนเห็นภาพ
เพื่อจะได้สะดวกต่อการบันทึกถ้อยคำระหว่างโจทย์และจำเลย
สุดท้ายก็เพื่อให้แนวทางในการสอบปากคำในขบวนการยุติธรรม
จะต้องถูกต้องแม่นยำแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ
เปรมชัยกับพวกนี้ก็ถูกแจ้งไปเก้าข้อหา
แล้วก็มีผู้ที่ไปแจ้งเพิ่มเติมคือข้อหาตามความผิด
แต่ว่าที่สุดแล้วข้อหานี้ต้องถูกถอนไป
ค่ะโอ้โหตอนนี้กระแสในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้ก็บอกว่า
หลุดข้อหานี้หลุดได้ยังไง
โอ้โหสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าตำรวจ
หรือว่าไปถึงกระบวนการด้านกฎหมายเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

แล้วข้อหานี่ทำไมถึงไม่แจ้ง

ก็เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
คำว่าสัตว์ป่าสัตว์ป่าสงวนสัตว์ที่อยู่ในป่าเนี่ย

พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คุ้มครองสัตว์เลี้ยง
สัตว์เพื่อการแข่งขันอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้พอตำรวจต้องถูกวิจารณ์แบบนี้นะครับ
ก็ทำให้พลตำรวจศิวรารังศรีพรามนกุลรองพบตร.
ที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้ก็

ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปรับแจ้งข้อหานี้
โดยไม่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนว่า
คือรับแจ้งไปก็ไม่ได้เพราะกฎหมายเอาไม่ถึง
ยังไงก็ไปหลุดอยู่ดีแล้วก็ต้องมาถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้
ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูนะฮะ

ผมว่านะครับเผื่อมันจะโดนแจ้งให้จดข้อความเป็นเท็จนะครับ
จะโดนแจ้งให้จบข้อความเป็นเท็จนะ นะฮะ ก็ข้อหามันไม่มีอะคุณ แล้วคุณก็จะบอกเขาถอนแจ้งความ
ไปหลุดข้อหานี้ข้อหามันไม่มีฮะไม่ใช่หลุดข้อหานี้
คุณไปกล่าวหาข้อหาซึ่งมันไม่มีในกฎหมาย นะครับ
ไม่ใช่ว่ามันหลุดข้อหานี้ฮะ ไอ้ร้อยเวรเดี๋ยวจะโดนด้วยนะ
ก็คุณดูดิมาตราไหนมันมีอะ นะฮะเห็นพูดกันไป
สัตว์ป่าในเมื่อเขายังไม่ประกาศบัญชีว่าเป็นสัตว์อะไรบ้างเนี่ย
แล้วมันจะมีข้อหานี้ได้ยังไงล่ะครับ
นะฮะตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายฮะ
นะ อย่างที่ผมเรียนนะฟ้องศาลสถิตยุติธรรมไม่ไปฟ้องศาลพระภูมิ นะครับ
ก็เป็นตั้งแต่การแจ้งข้อหาแรกค่ะเริ่มต้นเก้าข้อหาแรกมันมีข้อหาเกี่ยวกับพระ
บัญญัติการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์รวมอยู่ด้วย ท่านศรีวราก็เลยบอกว่าพนักงานสอบสวนที่รับแจ้งเนี่ย บกพร่องต่อหน้าที่หรือเปล่ารับแจ้งได้ยังไงตั้งแต่ต้นครับ อืมครับ
คือตามรายงานข่าวเนี่ยระบุว่าข้อหาธรุณกรรมสัตว์นะฮะ
นายนรงชัยสังวรวงศาหัวหน้า ด่านกักสัตว์กาญจนบุรี
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายเปรมชัยเอาไว้นะครับ
ทีนี้ท่านศิวราบอกว่ามันไม่สามารถเอาผิดเรื่องนี้ได้
เนื่องจากไม่เข้าข่ายตามพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
มาตราสามที่ระบุว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นสัตว์บ้าน
เลี้ยงไว้ใช้งานใช้เป็นอาหารเพื่อการแสดง
และให้รวมถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ตามที่รัฐมนตรีประกาศแต่ไอ้คำว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย
ตรงนี้คุณเขียนมาสอนก็คงจะหมายถึงสัตว์ป่าอะไรพวกนี้
ตามที่รัฐมนตรีประกาศแต่
ยังไม่มีประกาศออกมาตามกฎหมายกำหนดนะคะ
ถูกต้องตั้งแต่พรบฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ปี๒๕๕
เจ็ด เนี่ย สองห้าห้าเจ็ด ใช่ฮะแต่รัฐมนตรียังไม่ได้ประกาศ
ยังไม่ได้ประกาศว่าให้รวมสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติมาไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นแจ้งมาก็เอาผิดไม่ได้
พอท่านศิวราบอกว่าต้องไปดูซิว่าพนักงานสอบสวนรับแจ้งตรงนี้เนี่ย
มันรับแจ้งยังไงมันถึงผิดพลาดอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์เย็นจิตภูมิกับการสพทองผาภูมิ
ได้ลงนามคำสั่งให้ลงโทษภาคทัน
ร้อยตำรวจเอกสุมิตรบุญยนิตรพนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิ
หลังจากพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการบกพร่องต่อหน้าที่
กรณีแจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยฐานทารุณกรรมสัตว์
โดยไม่ตรวจสอบข้อกฎหมายให้แน่ชัดก่อน
คือรับแจ้งได้ยังไงตั้งแต่ต้น
ก็โดนภาคทันไปนะครับ
ก็เป็นการใช้อำนาจตามพรบตำรวจแห่งชาตินะครับ
ว่าด้วยการลงโทษข้าราชการตำรวจ ฐานที่
ดำเนินการโดยไม่ทำเรื่องให้รอบครอบอะไรพวกนี้นะครับ
ก็มีทั้งภาคทันทันทกรรมกักยามกักขัง
หรือว่าตัดเงินเดือนแต่อันนี้โดนภาคทันนะครับ
เรื่องนี้นะครับมีความคิดเห็นมาจากนายสมชัยศรีสุธิยากรนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการเลือกตั้งอ่า
โดยงานอาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่ว่าท่านให้ข้อคิดเห็นอะไรก็น่าสนใจนะครับ
โดยนายสมชัยบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
ในฐานะที่ติดตามข่าวเสือดำมาตั้งแต่แรก
ด้วยความหงุดหงิดใจพอไปสืบค้นพระราชบัญญัติป้องกัน
การทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองห้า
ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาพบว่าประกาศใช้เมื่อปี สองห้า
มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
โดยกฎหมายกำหนดคำนิยามสัตว์
หมายความว่าสัตว์ที่โดยปกติเลี้ยงไว้เพื่อเป็นสัตว์บ้าน
เลี้ยงเพื่อใช้งานสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้เป็นภาษณะสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้เป็นเพื่อน
เลี้ยงเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงเพื่อใช้ในการแสดง
สัตว์เลี้ยงเพื่อใช้เพื่อการอื่นใด
ทั้งนี้ไม่ว่าจะมีเจ้าของหรือไม่ก็ตาม
และให้หมายความรวมถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ
ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรกำหนด
แต่จนถึงขณะนี้คำว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านมาสามรัฐมนตรีแล้ว

ก็ยังไม่ออกประกาศนี้มาสักที ยังไม่ออก
อาจารย์สมชัยก็เลยเหมือนกับตั้งข้อสังเกตว่า
คือถ้าจะลงโทษภาคทันกับตำรวจที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรต้องโดนลงโทษภาคทันอะไรด้วยไหม
พรบนี้สามปีแล้ว รัฐมนตรีสามคนแล้ว ใช่
ยังไม่ประกาศเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปล่าสัตว์ป่า
ถูกแจ้งข้อหาอื่นแน่นอน แต่ข้อหานี้จะไม่โดนแน่
ยังไม่โดนเพราะรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรยังไม่ได้ประกาศ